เรามาดูเหตุการณ์ที่เมื่อเช้าหลายคน
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานกรุงเทพมหานครปริมณฑล

แล้วก็รับรู้สัมผัสได้นะครับ

มีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นต่อเนื่อง
ซึ่งจริงแล้วมันต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะคุณ
ตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มนะครับที่สปลาวนะครับ
แล้วก็มาเกิดขึ้นอีกครั้งตีสี่กว่าขนาด ห้าจุดเก้า
หลังจากนั้นนะคุณโอ้โหนาทีต่อนาทีเลย
แผ่นดินไหวเกิดขึ้นรุนแรงอีกครั้ง
ตอน หกนาฬิกาห้าสิบนาทีขนาด
ตรงนี้แหละครับเป็นแผ่นดินไหวที่ทำให้คนกรุงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้
คุณดูสิเขาแชร์กันว่าโลกโซเชียลเลย
ใช่ค่ะ คือในทวิตเตอร์เนี่ยนะคะ ตอนนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์
แล้วในโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กอินสตราแกรมเนี่ย
คือหลายคนตกอกตกใจแล้วก็โพสต์ถามเป็นคำถามเดียวกันว่า
แผ่นดินไหวใช่ไหมหรือว่าฉันแบบน้ำในหูไม่เท่ากัน

เออนะครับนั่นแหละแรงสั่นสะเทือนนะครับ
ในช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ
โดยผู้โพสต์ระบุว่าแถวสุขุมวิทย์

คอนโดโคมไฟแกว่งเลยจ้า
พร้อมติดแฮชแท็กแผ่นดินไหว
นอกจากนั้นมีทวิตเตอร์ของสนุกดอตคอมนะคะ
ระบุบอกว่าเช้าวันนี้อาคารทีวันชั้นสิบสุขุมวิทย์สี่สิบเนี่ย
รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนชัดเจน
ครับนี่ฮะผู้ใช้ทวิตเตอร์แทมูยิน
ระบุอีกนะครับว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาที
ยังรู้สึกอยู่เลยว่าอาคารที่สุขุมวิทย์ ยี่สิบหก
ยังสั่นอยู่เลยรู้สึกปวดเสียนเวียนกล้าว
ปวดหัวแล้วใครรู้สึกบ้างก็มีการถามคนในโลกโซเชียลกันนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นสาธรณ์ชิดลมจตุจักรแจ้งวัฒนะ
ก็มีคลิปเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะ
ผ้าม่านมันไหวผ้าม่านมันโยกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะบางคนก็บอกว่าไม่เคยเจอ
บางคนคิดไปถึงว่าผีอำหรือเปล่าเพราะว่าอาคารมันสั่นแรงมาก
กระจกเสียงดังก็มีน้ำในสระว่ายน้ำกระเพื่อมก็มี
คือหลายคนรู้สึกตื่นตนกนะคะนี่ดูมูลลี่นี่เห็นไหมคะ

เช่นเดียวกับอินสตราแกรมของดีเจต้นหอมสกุลตลาเทียนไพโรธ
ที่โพสต์คลิปขณะแผ่นดินไหว
โดยเสียงในคลิประบุว่ารู้สึกตึกสั่นประตูสั่นโคมไฟก็สั่น
จนต้องอบพยพลูกชายน้องปกป้องลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ

รวมถึงคลิปของคุณรัศมีแขด้วยนะครับ
แผ่นดินไหว หุยหุยหุยตึกโยกตึกโยก รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โหตกใจอันนี้ก็นั่งอันนี้นั่งวิเคราะห์เลยนะมันไม่

แล้วตอนลงริฟุนะครับมองหลานเป็นคนจัดหลานแล้วก็

นี่ไงคือจริงแล้วน้องปกป้องลูกคุณต้นหอม
แต่ว่าคุณรัศมีแขแกรักมาก
พอเกิดแผ่นดินไหวคุณรัศมีแขกเข้าหาน้องปกป้อง

จากพื้นที่กรุงเทพแล้วปริมณฑลอย่างนนทบุรีปฐุมธานี
ก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนด้วยกันนะครับ
ดังนั้นเช้าวันนี้ในโลกโซเชียลเขาทั้งแชร์คลิปแชร์ภาพ
กรณีแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่สปลาวแล้วก็
ส่งผลถึงบ้านเรามาไกลถึงกรุงเทพเลยนะครับ

ว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่สปลาว
จริงแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ห้าทุ่มสี่สิบเก้า นาทีอันนั้นขนาด สองจุดเก้า
และมาเกิดแผ่นดินไหวขนาดกลางอีกครั้งนะฮะตอนตีสี่สามนาทีเนี่ย
มันขนาด ห้าจุดเก้า ความลึกจากผิวดินคือ ห้า กิโลเมตร
หลังจากนั้นนะคุณไล่เลียงมาเรื่อยเลยประมาณตีสี่สิบเก้านาทีขนาด สี่จุดสาม
แล้วก็เกิดขึ้นอีกขนาด สามจุดหนึ่ง สามจุดเก้า สามจุดหก นี่ผมแทบจะไล่ไม่ไหว
จนกระทั่งมาถึงเวลาหกนาฬิกาห้าสิบนาทีสี่สิบสองวินาที

ตรงนี้แหละที่ทำให้กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
รวมถึงโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

หลังจากนั้นไม่พอนะครับคุณไล่ไปเรื่อยเลย
ไล่ขึ้นไปเรื่อยจนถึงช่วงเวลาที่น่าสนใจ
คือเจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนาที

และหลังจากนั้นมันก็ลดขนาดความรุนแรง
จนกระทั่งไปถึงเวลาที่น่าสนใจคือ เก้านาฬิกายี่สิบสามนาที

ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านครับ

แล้วก็ไล่มาเรื่อยจนถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที
ดังนั้นคุณถ้ารวมแล้วตั้งแต่ห้าทุ่มเมื่อคืน
กระทั่งสิบโมงครึ่งที่มีการรายงาน

ใช่ค่ะ นี่คุณผู้ชมก็ยังส่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อืม
บางพื้นที่บอกว่ารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
แต่คุณผู้ชมบางคนอย่างบอกว่าดูอยู่ที่นนทบุรีอยู่ที่คอนโดด้วย
เมื่อเช้าไม่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
เมื่อเช้าเชียงใหม่เกิดแผ่นดินไหว
แต่นี่ครับจุดที่ใกล้ทั้งใกล้สปลาว
แล้วก็ช่วงเวลาเก้านาฬิกายี่สิบสามนาที
ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน

เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจ
ในจังหวัดที่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนคือที่น่านค่ะ
โรงเรียนต่อชดเฉลิมฉลองฉลองคอนครบรอบร้อยปี
ที่ตำบลบ่อเกลือเหนือเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะ
ดูสิทั้งฝ้าเพดานอาคารเรียนมันหลุดลงมา
บ้านพักครูก็มีรอยร้าวสองหลัง
อาคารสุขศาลาพระราชทานก็ได้รับความเสียหาย
ส่วนที่อำเภอท่าวังผาก็พบวัดพระธาตุจอมพริกบ้านเซี่ยว
ตำบลยมอำเภอองค์พระธาตุเนี่ยนะคะ

กำแพงเนี่ยแตกเป็นรอย
ฐานองค์พระพุทธรูปแตกเป็นรอยเหมือนกัน
แล้วนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับรายงาน
จากวัดพระธาตุแช่แห้ง

คือส่วนสายล่อฟ้าปกติเดิม
เขาจะติดตั้งไว้เอียง สี่สิบห้า องศา
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเอียงลงมา เก้าสิบ องศา ครับ
แล้วก็ได้รับผลกระทบองค์พระธาตุเอง

ส่วนพื้นที่อื่นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบต่อไปด้วย
เพราะว่าจังหวัดน่านห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหว
ที่เกิดขึ้นที่สปลาวประมาณแค่ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ

ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับ
ในตลาดเทศบาลเชียงคำกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
ก็พูดคุยถึงเรื่องแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยังไม่ได้มีอาการตื่นตระหนกแต่อย่างใดนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเวลาประมาณตีสี่

โยกไปมาอย่างรุนแรงถึงสองครั้งติดต่อกัน
เป็นระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที
โชคดีที่ไม่มีสิ่งของได้รับความเสียหาย

ยังไม่มีการอบพยพผู้ป่วยลงมาจากอาคารสูง
ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยก็ดำเนินชีวิตตามปกติ

เพราะว่าตอนนั้นมีแผ่นดินไหวที่สปลาวขนาด ห้าจุดเก้า แล้วไงคุณ
ใช่ค่ะจากดูที่พยาวไปเรียบร้อยแล้ว
จะพาคุณผู้ชมไปดูต่อเลยค่ะที่จังหวัดพิศนุโลก
คือมีคนเขาถ่ายคลิปวีดีโอ
เป็นคลิปลำคลองที่อยู่ในหมู่บ้านดงพลวง
หมู่เจ็ดตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันที่หน้าจอของเราเนี่ยนะคะ

น้ำในลำคลอง น้ำในนาข้าวมันเป็นแบบเหมือนเป็นคลื่นแบบนี้ค่ะ

ใช่ส่วนนี้ร้านผัดไทยตรงฟาง
ค่ะก็เตรียมที่จะเปิดร้านแล้วก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน
เห็นไหมป้ายมันสั่นแบบนี้
แต่ว่าโชคดีสิ่งของในร้านเองก็ไม่ได้รับความเสียหายนะคะ

วินาทีที่เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมาเนี่ย
วิ่งออกมาจากตึกสิบห้าชั้น
เพราะว่าตึกสูงไงคะจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
โดยมีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ได้
แล้วก็บอกว่าหลายคนตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วนอกจากนั้นหลายพื้นที่ของที่โคราชเนี่ย

อย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนรวมถึงอาคารสูงหลาย ๆ แห่งเห็นไหมคะ
ออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยคือคุณพี่เขาตกใจ
เขาพยายามจะนอนราบไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็กลัวค่ะ
พื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานรายงานกันเข้ามาเยอะนะครับ
ว่าได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน